มีหนุ่มคนนึงเขาบอกเขาอยากจะขอความเป็นธรรม

โชเฟอร์รถเมย์เรียกให้มานั่งตรงนี้

พอไม่นั่งเนี่ยถูกด่ายับตลอดทาง
จนอับอายผู้คนนะฮะ นั่งดีๆเขาจะได้นั่งเข้าไปได้อย่าไปขวางทาง นั่งให้มันเรียบร้อยเลย เดินเข้ามานี่เลยนี่ หาไปตรงนู้น
ข้าวไปตรงนู้น

คนขับก็บ่นใหญ่เลยบอกนี่มานั่งตรงนี้ไม่ยอมนั่ง
น้องเขาบอกผมจะยืนเพราะผมมีกระโปรงกระเป๋าด้วย
มันไปโดนเขาเนี่ยฮะแล้วจะลงก็ลงไม่ได้
เพราะว่ารถเมษายนี้นานมาทีนึงสามทุ่มแล้วเดี๋ยวมันจะดึกไปกว่านี้
ที่สำคัญก็คือในรถเนี่ยมีเพื่อนที่ทำงานที่เดียวกันเนี่ย
ขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วทีนี้เขาเอาไปเมาส์กันคุณมาสอนไปเมาส์ว่า
นี่ขึ้นมาบนรถเนี่ยถูกโชเฟอร์ด่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อาย ค่ะ ใช่ เขาก็ส่งเรื่องเนี่ย
ตอนที่เขาอัดคลิปไว้นะที่โชเฟอร์ด่าเขาเนี่ยอ่าก็ส่งไปยังพวกอ่า
ต้นสังกัดหน่วยงานต่างแต่ไม่มีอะไรคืบหน้า
ไม่มีใครแบบตรวจสอบพฤติกรรมอะไรให้ก็เลยส่งคลิปนี้ไปร้องนะฮะ
กับเพจดังคือเพจสายใหม่ต้องรอดของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ให้ช่วยเป็นเป็นปากเป็นเสียงให้หน่อยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบห้าปีนะครับบอกรถเมย์ที่ขึ้นมาคือสายหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม
หัวตะเข้ซีคอน เส้นทางอ่อนนุชลาดกระบังนะฮะ วันนี้คุณ
ระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะฮะไปคุยกับคนที่เป็นเจ้าของ
คลิปนะครับบอกขึ้นรถตอนสามทุ่มนะแถวหน้าห้างแห่งหนึ่ง
ถนนศรีนครินที่นั่งมันเต็มหมดเหลือแต่ที่เล็ก
เบาะข้างคนขับว่างอยู่คนขับบอกชี้ให้มานั่ง
แต่เขามีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งนะเลยเอากระเป๋าเนี่ยวางแทนแล้วบอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยืนดีกว่าแล้วก็ถูกต่อว่าอย่างนี้ฮะ
ไม่ฟังคำสั่งครูก็ลงรถไปเลยคือคำว่าไล่ลงรถคืออ่า
พูดหลายรอบมาก แล้วก็พอผมจะนั่งเน็ตเสร็จปุ๊บ
เพราะว่ามันก็น่าหนาน่าทนเนอะที่แบบว่ายังนั่งอยู่อย่างนี้ครับ
ผมเลยตกใจทุกคนสั่นหมดเลยในในรถนะครับ
แล้วก็เป็นตามคลิปเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวพาขับรถพาไปตายหมดเลยอย่างนี้ครับ
ใช่ครับมีคลิปตั้งแต่นั่งรถจนถึงปลายทางรถเลยครับ
อ่าเขาเลยบอกเขาเลยไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ที่เขาแบบถูกต่อว่าอะไรพวกนี้นะฮะ
เพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยที่เห็นแล้วก็เอาไปพูดเอาไปอ่า
ไปเมาส์เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเสียหาย
เราไปที่อู่รถเมษายหนึ่งศูนย์หนึ่งสามย่านรัฐกระบังนะฮะ
ได้เจอกับคนขับรถเมย์นะฮะอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะ
ลุงโยธินนะวันนี้แกก็ถูกหัวหน้างานเนี่ย
เรียกมาสอบถามแล้วมีสอนอรัฐกระบังเนี่ย
มาสอบสวนแล้วนะฮะค่ะอ่าลุงโยธินเนี่ย
แกยืนยันว่าผู้โดยสารคนนี้ยืนขวางรถแบบโชว์เก่าจริงนะ

เบาะรถมันเต็มแล้วใช่ไหมจะมานั่งฝาครอบเครื่องใช่ไหม
คือบอกให้เขานั่งเขาไม่นั่งไงเขาจะยืนขวงประตูไง
แสดงตัว แสดงตัวกูแรกนักเลงไง
เก่าหวังดีทุกคนกับผู้โดยสาร เกิดผู้โดยสารมาเป็นอะไรมา
เราต้องรับผิดชอบ เป็นลมบนรถยังหายามองให้มันดมเลย
แล้วผมอาจจะแจ้งตัวกลับก็ได้นะ เออ เออ กลับด้วยเหรอ กลับเหรอ ข้อหาฐานอะไร
บอกไม่เชื่อไง นะผู้โดยสารบอกยากบอกมึนเกิดคนอื่นมาเป็นไรมา
ตกรถตกลาเพราะมันแล้วใครล่ะ ใช่ไหม
ลุงแกก็บอกของแกอีกมุมนึงแล้วแกบอกแกอาจจะแจ้งความกลับก็ได้
แต่เอาเป็นว่าบริษัทรถเลยบอกตอนนี้คือไล่ลุงออกก่อนแล้วฮะ
เลยไล่ลุงออกไปก่อนแล้วนะครับค่ะอ่า
แล้วก็อยากขอโทษทางฝั่งผู้โดยสารด้วยนะฮะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำกันอีกครั้งนะฮะ
ว่าใครจะดำเนินคดีกับใครหรือเปล่านะครับ